ส่วนเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ

เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่
รวมถึงกรณีของการที่มีผู้ติดเชื้อ

มีให้เห็นกันอีกแล้วรายงานกันทุกวันเลยนะครับ
คราวนี้เป็นคิวของคุณยายท่านหนึ่ง
วัยเกือบร้อยคุณเก้าสิบปีครับ
คุณยายท่านนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ติดมาจากหลานหลานไปฉลองปีใหม่มา
แล้วทีนี้คุณยายก็เลยติดจากหลานจากคนในครอบครัว
ทีนี้ครับเพจสายไหมต้องรอดต้องเข้าช่วยเหลือ
นำตัวคุณยายท่านนี้อายุเกือบร้อย
ส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวนะครับ
จากคุณยายจะอายุมากแล้วคือ เก้าสิบ ปี
พิการตาบอดทั้งสองข้างด้วยนะครับ
อาศัยอยู่ในซอยรามอินทาสิบสี่แยกสิบสี่
แขวงท่าแรงเขตบางเขนกรุงเทพ
คุณยายติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากสมาชิกในครอบครัว
หลังจากมีสมาชิกหนึ่งคนไปฉลองปีใหม่นะครับ
แล้วก็กลับมาจากปีใหม่ก็พบว่าติดเชื้อ

สมาชิกในครอบครัวเริ่มมีอาการผิดปกติครับ
มีไข้ท้องเสียไอและก็เจ็บคอ
พยายามติดตามติดต่อไปหลายหน่วยงานให้เข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ช่วยตรวจหาเชื้อแต่ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
จึงได้ติดต่อมายังเพจสายไหมต้องรอด

ทีนี้ฮะผู้ก่อตั้งเพจสายหมายต้องรอดพร้อมทีมงานนะครับ
ก่อตั้งคือนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
เดินทางมาที่บ้านของคุณยายท่านนี้เพื่อตรวจหาเชื้อให้
คุณยายก็เป็นหนึ่งในสามด้วยนะฮะที่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ทีนี้ผู้สูงอายุขนาดนี้นะคุณก็ต้องห่วงแหละฮะ
เพราะคุณยายอายุสูงอายุมากแล้วนะฮะ
ต้องรีบประสานทางโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง
แล้วก็รีบนำตัวทั้งสามคนเข้ารับการรักษานะฮะ
พี่กระโดด
นี่ฮะในที่สุดคุณยายก็จะถึงมือหมอแล้วนะครับ
โดยนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ย
บอกว่าทางทีมงานเพจนะครับได้รับแจ้งเข้ามาบอกว่าบ้านหลังนี้
ซึ่งมีคนอาศัยอยู่รวมกันทั้งหมดสิบคน
หนึ่งในสมาชิกของบ้านไปฉลองปีใหม่มาแล้วก็รับเชื้อโควิดกลับมานะครับ
ทางบ้านจึงต้องส่งตัวไปรักษา
ต่อมาคนในบ้านเริ่มมีอาการผิดปกติรวมถึงคุณยายอายุเก้าสิบปีด้วย
ทางบ้านจึงขอความช่วยเหลือมานะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับเหลือสมาชิกอีกหกคนยังรอผลตรวจอยู่
ส่วนสามคนที่ติดน่าห่วงที่สุดแน่นอนแล้วครับ
คุณยายวัยเก้าสิบปีท่านท่านนี้นะฮะ
ท่านพิการทางสายตายังไม่รับการฉีดวัคซีนนะครับ
แล้วก็มีอาการต่างนานาตรงนี้นะฮะ
จึงต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ครับนายเอกพบบอกว่าอยากจะฝากไปยังประชาชน
ขอให้ระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นด้วยครับ
สำคัญเนี่ยก็คือคุณยายที่อายุ เก้าสิบ ปี
ซึ่งท่านพิการตาบอดทั้งสองข้างเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ

ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ
ตอนนี้เนี่ย มันเริ่มระบาดออกไปเป็นวงกว้างเรื่อยๆแล้วนะครับ
แพร่ระบาดสู่ครอบครัวแพร่ระบาดสู่เพื่อนบ้าน

เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวให้มากนะครับ
มันมีหลายเคสเลยค่ะที่เป็นการระบาดในครอบครัว
ทีนี้ณตอนนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน

ติดโควิดแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ